ตรงนี้นะฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
คุณภูริพัฒน์ครับตอนนี้อยู่จุดไหนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ คุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับจุดที่เรายืนรายงานอยู่ในขณะนี้
คือบริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดงนะครับซึ่งณจุดนี้ถือเป็นด่านหน้าสุด
ของกลุ่มมวลชนณเวลานี้นะครับภายหลังจากถูกผลักดันมา
จากบริเวณทางด่วนดินแดงและถอยร่นออกมาเพื่อที่จะมาตั้งแนวอยู่บริเวณจุดนี้
จนถึงขนาดนี้เกือบสามชั่วโมงเต็มแล้วนะครับสำหรับการปะทะกันระหว่าง
ตำรวจควบคุมฝุงชนและกลุ่มมวลชนคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าทางกลุ่มมวลชนนั้น
พยายามที่จะตอบโต้กับทางทางตำรวจควบคุมฝุงชนด้วยการจุดพลุขึ้นไปบนทางด่วนดินแดง
นั่นก็เป็นสาเหตุเพราะว่าทางตำรวจนั้นอยู่บริเวณทางด่วนดินแดงเต็มแนวเลยคุณภาคภูมิครับ
โดยตำรวจนั้นพยายามที่จะก้มหมอบต่ำลงกับกำแพงแบรีเออร์ตรงนั้นนะครับ
แต่เวลาใดที่ทางกลุ่มมวลชนนั้นล่าถอยออกมาทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้น
ก็จะยิงแก๊สน้ำตาลงมาอยู่บริเวณจุดนี้ทำให้ทางกลุ่มมวลชนต้องพยายามที่จะ
ตรึงแนวพื้นที่บริเวณจุดนี้ไว้ไม่ให้ทางตำรวจนั้นสามารถที่จะยิงแก๊สน้ำตา
ยิงกระสุนยางลงมาใส่เพิ่มเติมได้คุณภาคภูมิครับ
เมื่อสักครู่นี้ทางกลุ่มมวลชนครับ ควันที่เห็นข้างหน้าคุณภูริพัฒน์นี่เป็นควันจากฝั่งไหนอะไรยังไงฮะเนี่ย
ควันที่เราเห็นนี้เป็นควันที่เกิดขึ้นจากพลุประทัดนะครับพลุที่จุดขึ้นไปประกอบกับควันไฟที่ถูกเผาอยู่บริเวณป้อมยามใต้ทางด่วนดินแดงนั่นเองนะครับ
คุณภาคภูมิครับทำให้เกิดประกายควันขึ้นมา
สิ่งที่ทำให้ทางมวลชนนั้นต้องพยายามทำให้เกิดควันเยอะเนื่องจากจะให้ควันเนี่ยขึ้นไปบริเวณบนทางด่วนดินแดงครับคุณภาคภูมิครับ
เพราะว่าตรงจุดนั้นอย่างที่บอกไปว่ามีตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่บริเวณจุดนั้นเป็นจำนวนมากและอาจเป็นอันตรายกับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
ทำให้กลุ่มมวลชนต้องพยายามที่จะใช้อาวุธที่ตัวเองมีทั้งทั้งประทัดนะครับ
ยิงสวนกลับไปอยู่เป็นระยะระยะนั่นเองนะครับตลอดเวลาที่อยู่ตรงจุดนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ก็จะมีกลุ่มที่คอยสังเกตการณ์อยู่บริเวณทางด่วนว่าตรงจุดไหนมีตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่บ้าง
ก็จะชี้กันขึ้นไปดูว่าตรงจุดนั้นมีก็จะพากำลังกันโยนก้อนหินอะไรไปใส่ตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณจุดนั้น
แล้วก็จะมีกระสุนยางสวนกลับมาเป็นประจำทุกรอบนะครับณตอนนี้คุณผู้ชมครับ
ทางกลุ่มมวลชนนั้นมีการตระโกนบอกกันเป็นระยะระยะครับว่ามีตำรวจมาแล้วมาแล้วให้รีบถอยออกมา
ให้รีบถอยออกมาทำให้กลุ่มมวลชนนั้นก็พยายามที่จะถอยออกมา
และตอนนี้นอกจากกลุ่มควันที่ลอยกลับมาตามสายลมแล้วเป็นกลิ่นแก๊สน้ำตาด้วยนะครับ
คุณภาคภูมิครับทำให้ณตอนนี้เนี่ย
มีการแสบหน้าแสบตาแสบผิวไปหมดเลยครับเพราะว่า
น้ำตาลอยมาตามลมทำให้กลุ่มมวลชนต้องรีบวิ่งกันออกมาในลักษณะแบบนี้ครับ
คุณภาคภูมิครับ ค่ะคุณภูริพัฒน์คะเห็นภาพอยู่ค่ะว่าเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ได้มีการวิ่งออกมาบ้างบางส่วน
คือเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเบรกโฆษณา

ตำรวจควบคุมฝูงชนตั้งแถว
แล้วก็ขยับเข้ามาใกล้กับกลุ่มผู้ชุมนุม

เพื่อกระชับพื้นที่เพิ่มเติมไหมคะ
ตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นนอกเหนือจาก
จะอยู่บนทางด่วนดินแดงแล้วคุณเขียนมาสอนครับ

มายังแยกดินแดงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งวิภาวดีขาเข้านั่นเอง
ทำให้ตอนนี้กลุ่มตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นตึงกำลัง
สามารถยึดแนวไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณเขมมาสอนครับ
ส่วนกลุ่มมวลชนนั้นก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเวลาประมาณ

ตอนที่เรารายงานไปว่ากลุ่มมวลชนสามารถยึดฝั่งนั้นได้แล้ว
ตอนนี้ถูกตำรวจนั้นตีแล้วก็สามารถยึดกลับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำให้กลุ่มมวลชนนั้นล่าถอยออกมา
ณตอนนี้มีการได้ยินประกาศแล้วนะครับว่า
ให้ไปรวมตัวกันที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อรอท่าทีบางอย่างว่าจะสู้ต่อ
หรือว่าจะยุติการชุมนุมอยู่บริเวณจุดนี้ครับคุณภาคภูมิครับ
เพราะฉะนั้นที่เราได้รับรายงานล่าสุดก่อนหน้านี้
เพื่อจะไปถึงบ้านพักนายกให้ได้
ตอนนี้ถูกลุกไล่
กระชับพื้นที่ก็คือนัดหมายกันว่าให้ไปเจอกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้ว
ถูกต้องครับก่อนหน้านี้ทางกลุ่มมวลชนหลังจากที่โดนควบคุมพื้นที่มาจาก
บริเวณตู้จ่ายเงินของทางด่วนดินแดงแล้ว
ตรงนี้มากระจุกมากระจุกกันไว้บริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดง
ตอนแรกว่าจะรวมตัวกันโดยการที่จะขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าแนวกั้นเข้าไป
แต่ณตอนนี้มีการประกาศใหม่ให้ไปทางอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อไปรอรวมตัวกันจุดนั้นก่อนคุณภาคภูมิครับ
เพื่อรอดูท่าทีว่าจะต่อสู้กันอย่างไรต่อไป
ด้านใต้ของทางด่วนดินแดงก็ยังมีกลุ่มมวลชนอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่อยู่บริเวณจุดนั้นแล้วก็คอยมีการปะทะกับทางตำรวจอยู่อย่างต่อเนื่อง
ทางตำรวจนั้นมีการยิงกระสุนยางมีการยิงแก๊สน้ำตาจากทางด่วนลงมานะครับ
ต้องบอกแบบนี้ครับว่าชายภูมิของตำรวจเนี่ยคือบริเวณทางด่วนดินแดง
ส่วนชายภูมิของกลุ่มมวลชนเนี่ยก็อยู่ใต้ทางด่วน
ค่ะ คุณภูริพัฒน์คะอย่างที่คุณภูริพัฒน์รายงาน
กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนก็ทยอยถอยร่นไป
รวมตัวกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
แต่ตามภาพที่เห็นอยู่ภาพขวามือนะคะ
ก็ยังเห็นมวลชนจำนวนนึงยังมีการจุดพลุขึ้นฟ้าอยู่เป็นระยะระยะ
เอ๊ะยังยังมีการจุดพลุแล้วก็เจ้าหน้าที่บนทางด่วน
ก็ยังยังมีการสวนกลับลงมาต่อเนื่องเลยเหรอคะ
เพราะคุณภูริพัฒน์รายงานเนี่ยโอ้โหมันเห็นว่าต่อเนื่องแบบแบบไม่ได้หยุดเลยอะค่ะ
อย่างที่บอกไปครับว่ากลุ่มมวลชนเนี่ยมีหลายกลุ่มมาก
มีทั้งกลุ่มที่ไปรวมตัวกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
และอีกส่วนหนึ่งก็ตรึงพื้นที่ไว้ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงครับคุณเขมสอนครับ
ซึ่งณจนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังมีการยิงกระสุนยาง
มีการยิงแก๊สน้ำตาลงมาอยู่อย่างต่อเนื่องเป็นบางช่วงเป็นบางจุดนะครับ
ซึ่งทางกลุ่มมวลชนเนี่ยก็ตอบโต้กลับด้วยการยิงพลุขึ้นไป
ว่างก้อนหินขึ้นไปใส่ตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณจุดนั้นด้วยครับคุณเขมมาสอนครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นทางซ้ายมือของจอภาพเดี๋ยวเรานำภาพใหญ่ให้ดูจอใหญ่หน่อยนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนนี่ครับ จุดหน้าปปสที่ดินแดง
คุณครินกระมุดโยธินอยู่ตรงนี้นะครับคุณครินครับ
ครับเมื่อกี้มีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นมาประมาณสามครั้งนะครับ
ตอนนี้ตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับพยายามที่จะตีโอบหัวท้ายนะครับ
โดยมุ่งหน้ามาจากฝั่งรางน้ำนี่เป็นเสียงระเบิดสดนะครับ
ไม่ทราบว่าเป็นเสียงจากไหนนะครับตอนนี้มีการโยนโยนอยู่ใต้ ใต้สะพานลอยบริเวณนี้นะครับ
บริเวณที่ผมยืนอยู่นี่จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มคนที่ยืนนี่นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
ตอนนี้ควบคุมฝุงชนนะครับอยู่หน้าบริเวณปปศแล้วนะครับ ครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับจะเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาภาพไปให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้มีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้เราเห็นภาพฝั่งที่มี รถ จักรยานยนต์ของผู้ชุมนุมอยู่นะครับคุณคลินครับที่กำลังวิ่งวิ่งกันอยู่นะฮะซึ่งทางด้าน
นี่นะครับ เสียงดังคล้ายระเบิดตอนนี้นะครับมีวัตถุคล้ายกับเศษน็อตคล้ายกับเศษน็อตนะครับ
กระเด็นขึ้นมาบริเวณสะพานลอยที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะคุณคุณคา รินคือคุณ คารินอยู่บนสะพาน ลอยถูกต้องไหมคะ เป็นเสียง เป็นเศษน็อตนะครับ

ได้เห็นได้ยินเสียงและได้เห็นเสียงคล้ายระเบิดมันมาจากด้านใต้สะพานลอย
ใกล้กับจุดที่คุณคารินยืนอยู่เลยนะคะ ใช่ครับ

ตอนนี้นะครับตำรวจควบคุมฝูงชนใช่ครับใกล้เลยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจควบคุมฝุงชนสั่งให้สื่อมวลชนนะครับลงจากสะพานลอยด่วนเลยนะครับ
คุณคารินลงก่อนลงก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้กำลังลงนะครับตอนนี้กำลังครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณคลินลองไป
ว่าเป็นสื่อมวลชนนะครับ ตอนนี้ต้องลงไปก่อนนะครับ
แสดงว่าเจ้าหน้าที่ต้องการกระชับพื้นที่เข้ามาแล้วนะฮะ
ตอนนี้เป็นสื่อมวลชนนะครับตำรวจควบคุมฝูงชน
ให้ทุกคนแสดงตัวว่าเป็นสื่อมวลชนนะครับ
ตอนนี้ผู้ฝูงชนนะครับกระชับพื้นที่มาถึงบริเวณสะพานลอยที่ผมอยู่แล้วนะครับ

อันตรายมากนะครับเพราะว่าวัตถุที่
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจะเห็นได้ว่า
มีเศษที่คล้ายกับพวกเศษน็อตหรือเศษตะปูนะครับ
เพราะว่าจากที่ผมได้ยินนะครับ
ทุกอย่างมันถูกกระเด็นขึ้นมาบนสะพานลอย
ซึ่งเป็นหลังคาคล้ายกับสังกษีนะครับ

ตอนนี้ ควบคุมฝูงชนนะครับได้ตะโกนถามนะครับว่า

และถอยล่นออกมาให้อยู่หลังแนวตำรวจควบคุมฝูงชนทันทีนะครับ

เจอเจอกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีจักรยานยนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ได้ถอยล่นเข้าไปตามซอยต่างที่อยู่ทั้งซ้ายและขวามือ
จะเห็นได้ว่าภาพไกลก็คือบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ

ซึ่งตรงนั้นก็มีตำรวจควบคุมฝุงชนอีกประมาณหนึ่งกองร้อยนะครับ

โดยควบคุมฝุงชนที่ผ่านผมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

ตอน นี้นะครับ เรียก ได้ว่า กระชับพื้นที่นะครับอีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็น ภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะ ที่
มาทั้งสอง ฝั่งนะครับ แล้วก็ มีเสียงดังคล้ายระเบิด เป็นด้านหน้าของเจ้า หน้าที่
ทางด้านหลังของผมมีเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
คุณคารินรายงานเท่าที่อยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะคะ
ภาพที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้สองจอก็คือเป็นมุมด้านหน้าเนี่ย
เจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนเพิ่งเดินผ่านไป
แล้วก็มุมถ่ายเห็นด้านหลังที่เจ้าหน้าที่เดินหน้าไปเนี่ยนะคะ
และผู้สื่อข่าว ก็จะอยู่ประจำจุดที่ ปลอดภัยแล้ว ก็สามารถรายงาน ได้ ใช่ครับเดี๋ยวตอน ผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับแพน แพนครับ แพน
คุณคารินมีอะไรเพิ่มเติม เชิญ ได้เลย นะคะ ครับตอนนี้มันมีเสียง
มันมีเสียงดังคล้ายระเบิดนะครับทางด้านหลังของผมที่อยู่ตรงตอนนี้นะครับ
มีทั้งเศษเสียงเศษแก้วนะครับแล้วก็มียังคงมีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ตอนนี้ทางตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับก็ยังคง ที่จะเดินเท้าเร็วเข้าพื้นที่นะครับ

มีการจุดพลุบริเวณหน้าแนวของตำรวจควบคุมฝูงชนอีกนะครับ
ตอนนี้นะครับมีการสั่งการ ให้กำลังเนี่ยกระจาย
ผู้ชุมนุมใช่ไหมถ้าเป็นเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปแล้วนะคะ

ยังไม่ยืนยันนะครับ ยังไม่ยืนยัน นะครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูคุณภูริ พัฒน์หน่อยฮะ ครับคุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ตำรวจควบคุมฝูงชนพยายามที่จะกรูเข้าไปล้อมจับ
มวลชนเนี่ยมีการยิงพลุสวนของตำรวจควบคุมฝุงชนเข้ามา
ทำให้ต้องรีบพากันวิ่งเข้าไปเพื่อจะควบคุมสถานการณ์ไว้
อย่างที่บอกครับนอกเหนือจากการวิ่งเข้าไปแล้วยังมีการยิงกระสุนยาง
เข้าไปใส่กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนั้นด้วยนะครับ
ณตรงนี้ทางสื่อมวลชนยังไม่สามารถเข้าไปได้ใกล้กับจุดนี้นะครับ
จากทางตำรวจนั้นมีการขอไว้ว่าขอให้ทางตำรวจนั้นสามารถควบคุมพื้นที่ได้ก่อนนะฮะ
แต่อย่างที่บอกไปครับก่อนหน้านี้กลุ่มมวลชนเนี่ย
โดนตีอบล้อมจากทางตำรวจว่าจะเป็นทางฝั่งทางด่วน
รวมไปถึงฝั่งที่จะเป็นสะพานข้ามแยกราชปารพ
ทำให้กลุ่มมวลชนต้องรีบล่าถอยออกไปทางฝั่งทางฝั่งของสัตว์ดินแดงคุณภาคภูมิครับ
และตอนนี้ตำรวจกระชับพื้นที่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ถูกต้องครับเป็นจุดที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตำรวจก็เข้าไปสามารถควบคุมพื้นที่ได้แล้ว
แต่ทางกลุ่มมวลชนเนี่ยก็มีการยิงพลุ

เป็นสาเหตุทำให้ตำรวจนี้ต้องรีบวิ่งกรูเข้าไปควบคุมสถานการณ์นะครับคุณภาคภูมิครับ
นี่คือคุณภูริพัฒน์เดินตามด้านหลังเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนไปใช่ไหมคะเห็น

ถูกต้องครับเราอยู่เราอยู่หลังแนวของตำรวจนะครับ
แต่อย่างที่บอก ไปถ้าเกิด อยู่หลังแนวของ ตำรวจ เนี่ยค่ะเว้นเว้นระยะเพื่อความ ปลอดภัยด้วยเพราะว่าเห็นไกลๆก็ยังเห็นมีการ จุดพลุแล้วก็มีควันต่อเนื่องเลยอะค่ะ จุดพลุอยู่ ถูกต้องถูกต้องครั
ถูกต้องครับยังมีการจุดพลุเข้ามาใส่อยู่อย่างต่อเนื่องครับครับ
คุณภูริพัฒน์ลองดูเข้าริมทางหรืออะไรเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เราใช้กล้องแทนสายตาของคุณภูริพัฒน์เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
คือจุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมที่มารวมตัวที่แยกดินแดงเนี่ยอยู่ตรงนี้เยอะที่สุด
จุดที่เขาเผาป้อมจราจร เพราะว่าเขาพยายามจะตั้งขบวนเพื่อจะไปบ้านนายกให้ได้ นะคะ
เหมือนตอนนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนพยายามที่จะผลักดันกระชับพื้นที่ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจควบคุมฝุงชนสามารถมาถึงยังแฟลต์ดินแดงได้แล้วครับ
จึงมีมาทางฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตที่มาสมทบด้วย
ทำให้ตอนนี้ทั้งสองฝากฝั่งถนนเต็มไปด้วยตำรวจควบคุมฝุงชนครับ
แต่ทั้งกลุ่มมวลชนนั้นก็ยังมีการยิงพลุเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะพยายามเดินตามแนวของตำรวจเข้าไปให้ได้ใกล้ที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะเห็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะครับ
เอาแบบปลอดภัยด้วยนะครับคุณภูริพัฒน์ ไม่ต้องใกล้มากก็ได้ เดี๋ยวใช้กล้องซูมเข้าไปนะคะ

คุณสิริวัลก็อยู่ใกล้ตรงนี้หรือเปล่าคะคุณสิริวัลคะ
คุณเขมมาสอนค่ะดิฉันอยู่อยู่แนวหลังของตำรวจควบคุมฝุงชนเช่นกันค่ะ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระยะที่อยู่กับแยกดินแดงค่ะ ซึ่ง ถ้าเห็นภาพตอนนี้นะคะ
อย่างที่คุณภูริพัฒน์รายงานไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็จะเห็นตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
กระชับพื้นที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะไปทางประชาสงเคราะห์นะคะ
พร้อมกับมีการจุดพลุไฟ ตอบโต้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเป็นระยะนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตรงแยกดินแดงเนี่ยไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมหลงเหลืออยู่แล้วนะคะ
จะมีเพียงแต่กลุ่มสื่อมวลชนเท่านั้นค่ะคุณภาคภูมิ
จากว่าตำรวจเนี่ยได้กระชับพื้นที่มาตั้งแต่แยกราชปารบ
ตรงสามเหลี่ยมดินแดงนะคะแล้วก็ตีวงล้อมเข้ามาเรื่อยนะคะ
จนถึงแยกดินแดงค่ะแล้วก็ไล่ต้อนมวลชนบางส่วนนะคะ
ตอนนี้จะเห็นแถวของตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
กระชับพื้นที่นะคะตั้งแถวไปถนนทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ครับ
คุณคุณสิริวัลพอกลุ่มผู้ชุมนุมจุดพลุแบบนี้ที่เราเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามจะกระชับพื้นที่และผลักดันเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการยังไงคะ
ใช้วิธีการเดินนะคะคุณเขมสอนพร้อมกับมีการประกาศนะคะว่า
ให้สื่อมวลชนเนี่ยได้อยู่แนวด้านข้างนะคะในจุดที่ไม่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็มีการตั้งแถวเพื่อที่จะประกาศแล้วก็ตีวงของกลุ่มผู้ชุมนุมกระชับพื้นที่ให้ถอยร่นไปนะคะ
แล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ถอยไปตอนนี้นะคะถอยร่นไปน่าจะใกล้ถึงแยก แม่พระแล้วค่ะ ค่ะตรงหน้าแฟลตดินแดงค่ะ
พอนะครับคุณสิริวัลครับ คือถ้า
คุณผู้ชมฮะกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้เนี่ยจะใช้พลุดอกไม้ไฟตรงเนี้ย
เป็นปฏิบัติการในการตอบโต้การเข้ามาลุกไล่กระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่

คุณสิริวัลภาพที่เห็นตอนนี้ของการชุมนุมที่
ภาพที่เห็นตอนนี้คืออะไรคะ

ถ้าเป็นด้านหลังตรงแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะคะคุณเขมมาสอนค่ะตอนนี้เนี่ยถ้า
จากสายตาในระยะไปเนี่ยยังไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้เราหันหน้าไปทางถนนประชาสงเคราะห์นะคะ
ทางฝั่งที่ตำรวจเนี่ยได้มีความพยายามที่จะกระชับพื้นที่
แล้วก็เคลียร์ผู้ชุมนุมทั้งหมดนะคะ
ที่รวมแล้วก็กระจุกตัวกันอยู่ตรงแยกดินแดงค่ะ
ที่มีการเผาป้อมตำรวจก่อนหน้านี้ค่ะ

เพื่อที่จะให้แยกออกจากจุดที่มีการก่อเหตุก่อนหน้านี้ให้มากที่สุดนะคะ
ตอนนี้เลย แยก แฟลตดินแดงไปแล้วค่ะคุณเขมสอนคะ ค่ะอย่าง ที่เห็น ในภาพ เลยคุณสิริวัล
ขออภัยเพราะว่าอย่างที่เห็นในภาพจะเห็นเป็นกลุ่มรถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า
และมุมซ้ายด้านล่างจะเห็นเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนถูกต้องไหมคะ
พยายามจะขยับเดินเท้าเข้าไปแล้วด้านหน้าค่ะ
คุณสิริวัลจักรยานยนต์นี่คือผู้ชุมนุมใช่ไหมฮะที่เห็นเนี่ยจักรยานยนต์เนี่ย
จักรยานยนต์นี่ยังเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่ยังอยู่นะคะคุณคุณภาคภูมิค่ะ
เนื่องจากว่าก็ต้องถอยไปตามระยะทางที่ตำรวจได้เดินลุกมาแนวหน้าค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ต้องถอยในระยะออกไปแต่ก็ยังมีการส่งเสียงตะโกนนะคะ
ตอบโต้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเป็นระยะเหมือนอย่างที่เราได้ยินค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยู่ในจุดที่มีการ ปะทะกันนะตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงนะคะ
ทั้งเสียงตะโกนแล้วก็เสียงบีบแตรแล้วก็มีการเสียงเสียงยิงทั้งพลุแล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาสวนกันเป็นระยะค่ะ
แสดงว่าถ้าดูจากภาพของคุณสิริวัลเนี่ย ผู้ชุมนุมก็อยู่ตรงกลางหรือเปล่าฮะ

ใช่ค่ะผู้ชุมนุมเนี่ยก็ยังอยู่ตรงเชิงสะพานนะคะคุณภาคภูมิค่ะสะพานข้ามแยก ตรงแยกพระแม่พระอะค่ะ
ก็จะเห็นกลุ่มจักรยานนะคะรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็มีการบีบแตรแล้วก็ส่งเสียงตะโกนโบกมือให้กับทางตำรวจนะคะ

ในจุดของคุณควินขมุดโยธิน

เนี่ยมาแล้วตำรวจรออยู่นี่

ปะทะกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
คุณผู้ชมสังเกตมุมซ้ายด้านล่างนะคะ

จอด้านล่างเมื่อสักครู่นะคะ

ไม่เป็นไรค่ะดูภาพสดไปเรื่อยนะคะ

ถ้าดูจากปฏิบัติการในจุดต่าง
ในพื้นที่แยกดินแดง
ที่ผู้สื่อข่าวของเราประจำอยู่เนี่ยนะฮะ

โอบล้อมกระชับพื้นที่เข้ามาในจุดต่างที่ยังมี
ผู้ชุมนุมหลงเหลืออยู่ ผู้ชุมนุมบางส่วน มีการแจ้ง

ให้ถอยร่นจากพื้นที่ดินแดงไปที่อนุสรีชัยสมรภูมิ
คุณนัทธวุฒิใสเกลือก่อนหน้านี้
พยายามมาบอกให้ยุติการชุมนุมตรงนี้
แล้วก็แจ้งให้ไปเจอกันที่แยกตึกชัย
แต่ในพื้นที่แยกดินแดงก็ยังมีความเคลื่อนไหว
แบบที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ นี่ฮะ คุณผู้ชมครับ
ภาพอาจจะค่อนข้างมืดนะคะแต่ว่าเป็นจุดที่ผู้สื่อข่าวของเราอยู่
แล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้นนี่นะคะจะเห็นเจ้าหน้าที่
คุมฝูงชนเดินผ่านไปในภาพจอซ้ายมือนะคะส่วนภาพขวามือเนี่ยเห็นไหมคะ
ยังคงมีกลุ่มควันอยู่นะคะแต่บนท้องถนนเนี่ยจะไม่มีคนยืนอยู่แล้ว
คุณคารินอยู่ในสายแล้วพร้อมที่จะรายงานใช่ไหมคะ
คุณคารินถ้าพร้อมเชิญได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นดูภาพไปเรื่อยก่อน
นี่คือบรรยากาศสดตอนนี้นะคะเดี๋ยวถ้าผู้สื่อข่าวของเราพร้อมก็จะรายงานสถานการณ์ล่าสุดเข้ามา
แต่ดูเหมือนว่าผู้ชุมนุมก็จะเบาบางลงนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินหน้าเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ
คุณคารินครับ มีการยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาสลับสับเปลี่ยนกันเป็นระยะนะครับ
และตอนนี้กำลังตะโกนถามนะครับมวลชนที่อยู่ภายในซอยนะครับให้หยุดการกระทำดังกล่าวนะครับ
ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณหน้าปากซอยบุญชูศรีนะครับ
ขวามือนะครับตอนนี้นะครับตำรวจกำลังยิงกระสุนยางอีกครั้งนะครับ
ทางนี้ตอนนี้ทีมข่าวจะต้อง หลบ โดยตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
สั่งให้สื่อมวลชนนะครับ หมอบลงนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยเดินหน้ามาถึงบริเวณหน้าปากซอย
บุญชูศรีบริเวณหน้าปปสแล้วนะครับ โดยมีการสั่งการนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับพยายามที่จะส่องไฟไปบริเวณซอยทั้งฝั่งปปส.และฝั่งตรงข้ามนะครับ
โดยสั่งให้สื่อมวลชนนะครับ ต้องขยับมานะครับซึ่งตอนนี้นะครับ
มีการยิงเสียงที่ได้ยินอยู่นะครับตอนนี้คือตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ยิงกระสุนยางนะครับ เข้าไปบริเวณภายในซอยฝั่งตรงข้ามปปสครับ
ตอนนี้นะครับตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับตะโกนขอให้สื่อนะครับ
หลบอยู่บริเวณฟุตบาทนะครับ เนื่องจากจะไม่ปลอดภัยจากแนววิถีกระสุนยางนะครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงมีมวลชนนะครับทางด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ทางดูทางด้านหลังนะครับหลังจากที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
เดินหน้ามานะครับภาพที่เห็นนะครับทางด้านหลังนะครับ
บริเวณสะพานลอยเมื่อสักครู่นี้ที่ผมยืนรายงานให้คุณผู้ชมฟังอยู่ตอนนี้นะครับ
มีมวลชนนะครับออกมาจากซอยอีกครั้งนะครับ ตำรวจเนี่ยต้องสั่งการนะครับ ค่ะ
ให้ทั้งหมดนะครับเข้าไปภายในซอยผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ให้เข้าบ้านนะครับและเข้าไปหลบอยู่ในซอยไม่ให้ออกมาบริเวณถนนนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับตำรวจนะครับ เดินหน้าเข้ามาถึงบริเวณจุดที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ
แล้วก็ส่องไฟนะครับถามว่าเป็นสื่อมวลชนหรือไม่นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับ สื่อมวลนะครับตะโกนถาม ผมนะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้สั่งการให้สื่อมวลชนทั้งหมดนะครับนั่งลงนะครับ
เพื่อที่จะปลอดภัยจากแนววิถีกระสุนนะครับ ครับ ตอนนี้ตำรวจควบคุมฝูงชนอีกหนึ่งชุดนะครับ
เดินผ่านหน้าผมไปแล้วนะครับ และยังคงมีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
บริเวณปากซอยกำลังจะเดินผ่านสะพานลอยที่ผมยืนรายงานอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตอนนี้ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ เดินหน้าเคลื่อนที่เต็มทั้งสองฝั่งนะครับ
จะเห็นได้ว่ามีเศษแก้วนะครับอยู่ตามพื้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้ประกาศให้ใครที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับลงมาจากสะพานลอย
เนื่องจากต้องแสดงตัวยืนยันว่า เป็นใครนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณคารินค่ะ อยู่ในจุดที่ปลอดภัย ก่อน เกรงว่าจะเป็น
คุณคารินคะเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะคะเพราะว่าภาพซ้ายมือของเราดูมีความเคลื่อนไหว
เป็นจุดที่คุณภูริพัฒน์บุญนินอยู่นะคะคุณภูริพัฒน์ค่ะ
ครับคุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้ถึงแม้จะมืดนะครับ
แต่ด้านหน้านั้นเป็นตำรวจควบคุมฝุงชนที่ตั้งแนว
เต็มถนนดินแดงฝั่งตรงหน้าด้านหน้าของแฟลต์ดินแดงนะครับ
เพื่อที่จะยิงสวนไปทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการจุดพลุใส่เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมครับมีการขึ้นไปตรวจสอบบริเวณของตึกของแฟลต์ดินแดงครับ
เนื่องจากคาดว่ากลุ่มมวลชนนั้นจะคว่างแก้วลงมาจากทางฝั่งของสัตว์ดินแดงนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ปรากฏว่าสามารถจับกลุ่มตัวกลุ่มมวลชนบางส่วนได้บ้างหรือไม่นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเห็นมีการยิงแก๊สน้ำตาข้ามไปสั่งกลุ่มมวลชนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคุณภาคภูมิครับ
แต่จนถึงขณะนี้ทางกลุ่มมวลชนนั้นก็ยังมีการฉายสปอร์ตไลท์นะครับเอ่อ
แสงเลเซอร์มาทางกลุ่มควบคุมฝูงชนอยู่บริเวณจุดนี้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
ก็จะเห็นทางกลุ่มของกลุ่มมวลชนว่ามีกลุ่มมวลชนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
แต่ตอนนี้เรามาอยู่หลังแนวของตำรวจแล้วทำให้ไม่สามารถเห็นแนวของกลุ่มมวลชนได้เลย
ว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มมวลชนทำอะไรอยู่ฝั่งทางฝั่งตรงข้าม
นะฮะณตรงนี้จุดที่มีการปะทะกันอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์นะครับ
เดี๋ยวผมจะพยายามดูว่ามีระยะห่างไกลแค่ไหน
ระยะห่างประมาณไกลกันราวประมาณห้าประมาณร้อยเมตรครับคุณผู้ชมครับ
ทางตำรวจเนี่ยมีการพยายามที่จะเข้ามาตรวจสอบดูภายในแฟลต์ดินแดงลักษณะแบบนี้นะครับ
พยายามเขาจะมาตรวจสอบบริเวณตรงสัตว์ดินแดง
ทำให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะกังวลมากพอสมควร
เนื่องจากว่าเป็นเวลากว่าสามสี่ชั่วโมงแล้วที่มีการปะทะกันอยู่บริเวณจุดนี้
และยังไม่สามารถควบคุมได้คุณภาคภูมิครับ
กลุ่มมวลชนก็มีการมาดูสถานการณ์อยู่บริเวณจุดนี้
ด้านหน้าห้องกันเป็นจำนวนมากด้วยครับ

คุณภูริพัฒน์คะได้ยินเสียงดังแล้วก็มีควัน

ภาพอาจจะมืดนิดนึงตอนนี้อยู่หลังเจ้าหน้าที่
เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะคุณภูริพัฒน์
ก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงเนื่องจากอาจจะโดนลูกแก้ว

เราก็เลยพยายามที่จะอยู่บริเวณด้านขอบ
เพื่อที่จะไม่ให้โดนอันตรายจากทั้งสองฝั่งนั่นเองครับ
คุณภูริพัฒน์เวลาที่ผู้ชุมนุมนัดกันอย่างเช่น
เดี๋ยวจะไปทางนั้นหรือว่าจะไปทางนี้อย่างล่าสุด
เนี่ยอ้าวเดี๋ยวไงคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวเราด้วยนะครับ
หลายคนจะก่อติดสถานการณ์อยู่เพิ่มเติมตรงนี้ต่อนะ